คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุนี่

เปรี้ยงนี่ไม่ใช่ฟ้าผ่าเปรี้ยงนะคุณ
แต่ว่ามีแผ่นเหล็กปริศนาปลิวมาจากไหน

ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถนะครับ ค่ะ เนี่ยแหละครับเปรี้ยงเดียวคุณ แตกเลยนะฮะ ดูกัน ทันไหมฮะว่าอะไร เออ ใช่ ค่ะ
มันปลิวมาเดี๋ยวให้ดูคลิปเนี่ยโอ้โหไม่รู้อะไรมันปลิวมานะครับนี่ฮะรถเก๋งคันนี้ติดกล้องไว้ขับอยู่บนทางด่วน

เมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งปริศนาเนี่ย
กระเด็นออกมาจากรถกระบะคันที่ขับอยู่ด้านหน้า
กระจกนะฮะแตกอย่างที่เห็นแล้วครับตอนแรกไม่แน่ใจเนี่ย
ชิ้นเหล็กชิ้นนี้มันมาจากไหนแต่เมื่อนำภาพจากกล้องหน้ารถ
มาทำภาพช้ามาสโลดูนะฮะก็จะเห็นว่าบนถนนเนี่ย
มันมีแผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งตกอยู่ก่อนที่รถกระบะคันหน้าเนี่ย
จะขับเหยียบทำให้แผ่นเหล็กกระเด็นลอยระลิ้วมากระแทกกระจกหน้ารถคันนี้
พอดิบพอดีอย่างจังจนกระจกหน้ารถแตกร้าวนะครับ
เขาบอกยังดีนะคุณนะไอ้ที่เหล็กตรงนี้มันไม่เสียบทะลุเข้ามาในห้องโดยสาร
แล้วก็คนขับรถเก๋งคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถยังมีสติประคองรถไว้ได้คุณคิดดู
คือมันมองแทบไม่เห็นทางแล้วนะแต่เขายังประคองรถเข้าซ้ายได้อยู่เลยอะ เออ ค่ะ
เก่งมากนะฮะและทำให้คนในรถไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรด้วยนะครับ
สุดท้ายอย่างที่สโลภาพดู ไอ้แผ่นเหล็กเนี่ยมันไม่ได้มาจากรถคันหน้า
ไม่ได้เป็นชิ้นส่วนของรถคันหน้าแต่มันน่าจะตกอยู่บนถนนอยู่แล้ว
แล้วรถคันหน้าก็เหยียบอีกครั้งหนึ่งนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
บนทางด่วนกาญจนาพิเศษเส้นพระรามสองกรุงเทพคนขับรถเก๋งเนี่ยประสบเหตุ
ก็นำคลิปนี้มาเป็นหลักฐานในการแจ้งความแล้วก็เอาคลิปนี้นะฮะ
เตือนภัยให้คนในโลกโซเชียลได้ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังเราไม่ได้ประมาทแท้เลย
แต่อันนี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้คุณวันก่อนผมโดนกับตัวเอง
นี่คือผมขับรถอยู่ใต้โทเวย์ก็คือเส้นวิภาวดีปกติ
อยู่อยู่นะฮะมันมีแผ่นอะไรปริศนาตกลงมาจากบนโทเว โอ้โห
ตกลงมาแผ่นเบอร์เริ่มเลยคุณแผ่นเนี่ยประมาณสักสองฟุตต่อสองฟุต
เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมจตุรัส ใช่ฮะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ผมหลบไม่ทันเหยียบเข้าเต็มเป่า อ๋อเหยียบใช่ไหม
ยังโชคดีว่ามันเป็นแผ่นกระดาษนะคุณเหมือนฝารังกระดาษนะฮะ
ที่รังใหญ่แล้วก็ฝาใหญ่เนี่ย
มันปลิวตกมาจากข้างบนเห็นแล้วนะฮะแต่เราหลบไม่ทัน
เหยียบเข้าไปเต็มคิดดูถ้าเป็นแบบพวกแผ่นเหล็กล่ะคุณ
ตกลงมาใส่รถเราหรือว่าเราเหยียบไปอีกที
กระเด็นใส่คันหลังเนี่ยเป็นอุบัติเหตุนะ ครับอันตรายนะคะ
ระมัดระวังด้วยในการบรรทุกของของท่านด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ